พูดเลยสมัยนี้แหมอยากจะสวยสุขภาพดี
แต่เรื่องออกกำลังกายทั้งทีมันก็ยากเย็นแสนเข็นซะเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายให้ตัวเองค่ะ
นี่ดิฉันบอกเลยดิฉันถ่ายไอจีเลย
ดูพี่แอนนะคะบอกเลยนี่พี่แอนทองประสมนี่แหละค่ะ

แล้วเป็นกำลังใจดีมากแล้วบอกเลยว่าเห็นพี่แอนขออย่างหนึ่งได้ไหมพี่

ขอสิงร่างพี่สักแป๊บหนึ่งได้ไหม
เพราะว่าพี่แอนเนี่ยชีวิตดีมากออกกำลังกายแต่ละทีนะเขามีบัดดี้ไม่ออกคนเดียวเหงาๆหรอกค่ะ
แล้วเป็นพระเอกระดับซุปตาทั้งนั้นเลยนะคะ
มาดูกันหน่อยดีกว่าตัวแม่ของวงการที่รักการออกกำลังกาย
เป็นชีวิตจิตใจยกให้เลยนี่พี่แอนทองประสม

ล่าสุดนี่พระเอกวัยละอ่อนนะของคุณแม่เขาเจมส์จีรายุค่ะ
ในจอเนี่ยเป็นพระเอกแต่ว่านอกจอนี้นะคะรับบทบาทเป็นครูสอนวิ่งคนแรกในชีวิตของพี่แอนค่ะ
ปรับทั้งท่าทางปรับทั้งทัศนคติให้ด้วย
แต่ว่างานนี้พี่แอนบอกว่าสู้ไม่ไหวจริง
เพราะต้องให้คนอย่างเรามาวิ่งแข่งกับยีราฟ

ณเดชน์ท่าทางวิ่งนี่คือแบบว่าเป็นนักกีฬาเลยนะ
วิ่งแบบเซฟขาเซฟเข่าด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าปวดใจแทนณเดชน์อยู่เหมือน
เพราะว่าอุตส่าห์ออกกำลังกายเป็นบัดดี้พี่แอนออกกำลังกายข้างพี่แอนทุกวี่ทุกวัน
แต่ท้ายที่สุดก็ต้องตกเป็นเหยื่อค่ะโดนพี่แอนเนี่ยแอบแซวบ่อยมากเลย
เดี๋ยวก็แซวท่าวิ่งบ้างล่ะเดี๋ยวก็แซวเล็กกิ้งสีดำที่มันรัดรูปฟิตเปรี้ย
เห็นแล้วตอนเช้าเนี่ยมันตาสว่างนะฮะ
คนเล่าบอกว่าแหมพี่แอร์เนี่ยเสียสมาธิการวิ่งหรือเปล่า
แต่ก็ว่านะคะคุณผู้ชมเวลาพี่แอนไปออกกำลังกายกับณเดชน์ทีไรเนี่ย
แฟนรอลุ้นตลอดเลยนะคะคืนกำไรเพื่อประชาชน
พี่แอนเนี่ยคืนกำไรให้ เอฟ ซี มักจะมีช็อตเด็ดของหนุ่มณเดชน์มาฝากกันบ่อยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มคุณผู้ชมค่ะพระเอกสุดซีน้องรักของพี่แอนค่ะ
ปรินหมากปรินนานมาทีเพราะว่าปกติเนี่ยส่งหวานใจน้องคิมเบอร์รี่มาบ่อยกว่า
นี่ไม่รู้นะว่าน้องหมากเนี่ยมาเป็นบัดดี้ให้พี่แอนนะคะ
แต่เอาเป็นว่าเห็นไหมเชื่อดิฉันยังว่าอยากจะสิงร่างพี่แอนสักวันสองวัน
นอกจากสุขภาพดีผิวสวยหุ่นดีทุกอย่างแล้วนะคะ
ยังมีบัดดี้ข้างกายแบบพระเอกดีระดับซุปตาทั้งนั้นเลยนะคะ
อิจฉาจริงคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะอยากจะมีหุ่นดีสุขภาพดีนะคะก็ต้องเนี่ยแหละค่ะออกกำลังกายนะคะ